ไปไปมามีคนเชื่อแต่คนไม่เชื่อก็มีแล้วคนไม่เชื่อเนี่ยก็เคลื่อนไหวใหญ่

หอบเอกสารไปสถานทูตลาวประจำประเทศไทย แล้วโวยฝั่งลาว ฝั่งลาวเป็นคนยิงปืนไฟทำให้คนฝั่งไทยเข้าใจผิด
ว่ามันคือบั้งไฟพญานาคเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอันอัศจรรย์ใจ คนนี้คือคุณสมภพขำสวัสดิ์เป็นแอดมินเพจ Facebook พิสูจน์บั้งไฟพญานาค เคยทำงานร่วมกับอาจารย์เจตแล้วนะ อาจารย์เจตที่จุฬา แต่เมื่อวานนี้ไปยื่นเรื่องที่สถานทูต
ลาวประจำประเทศไทยแต่ไม่มีใครอยู่ยื่นผ่านใคร
ท่านรอปภอ้าวแล้วเจ้าที่ไปไหนวันหยุดว่ะ
เมื่อวานวันหยุดดังนั้นเลยยื่นผ่านท่านรอปภไป
แต่พี่สมภพบอกไม่เป็นไรเอกสารยังไงก็ต้องไปถึง
ท่านเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยแน่
คุณสมภพบอกว่าบ้างไฟพญานาคสิบห้าค่ำ
เดือนสิบเอ็ดเมื่อวันออกพรรษาที่ผ่านมา
เราเห็นเนี่ยกี่ร้อยนะมันหกร้อยได้ไหม หก หกร้อยยี่สิบเก้า หกร้อย ยี่สิบเก้า
ลูก หกร้อยยี่สิบเก้า ดวง ค่ะ
อันนั้นเนี่ยมันปลอมหมดเลยเอ้าทำไมอะ
เป็นฝีมือของคนแล้วไม่ใช่คนฝั่งไทย
เพราะฝั่งไทยเอาแต่ดูแต่อีกฝั่งหนึ่ง
คือฝั่งสปเป็นคนยิงออกมา

เพราะว่ามีการพิสูจน์เอาอุปกรณ์อุปกรณ์เอากล้องเอาไปติดไว้ปลายทง
ว่าเห็นดวงไฟมาจากปากกระบอกปืน
ของฝั่งสปลาวแล้วมันพุ่งขึ้นฟ้า
ดังนั้นเลยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้
มาจากฝั่งเพื่อนบ้านแล้วเอามาเลยครับ

คือนครเวียงจันทร์กับแขวงบอลิคำไซ
หมู่บ้านที่ว่านี้อยู่เวียงจันทร์กับบริคำไซนะฮะ
ที่มีการยิงปืนไฟทำให้ฝั่งไทย
เข้าใจผิดว่ามันคือ บั้งไฟพญานาคฟังจากพี่สมภพ อา เห็นว่าเป็นปืนจริงแล้วก็บันทึกภาพได้ด้วยครับแล้วเราก็มาเช็คกับแผนที่ว่ามันตรงกับหมู่บ้านแห่งไหนแล้วก็สืบชื่อหมู่บ้านนั้นว่าอยู่ชื่อหมู่บ้าน
จนกระทั่งปีห้าสี่ความเชื่อแทบแทบจะลงไปเหลือศูนย์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ข้ามฝั่งนะฮะไปคุยกับชาวสปปลาวฝั่งนู้น
ก็คือเมืองปากงึมปากงึมคืออยู่ฝั่งสปลาวที่เวียงจันทร์

เมื่อก่อนนี้เคยมีการยิงประทัดจุดประทัดยิงปืนไฟ
แต่หลังจากนั้นมาหลังจากนั้นแปลว่าเมื่อประมาณสักหลายสิบปีที่แล้ว
ทางการลาวห้ามยิงปืนไฟดังนั้นเขาไม่เคยยิงเลย
อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าจะปฏิเสธว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่เกี่ยวกับคนสปป คนสปปไม่ได้เป็นคนยิงปืนไฟ
ทำให้ฝั่งไทยเข้าใจผิดว่าเป็นบ้างไฟฟังเสียงครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะลงมาแต่ละร้านแต่ละร้านขาย เอ่อขายของแบบนี้นะ เพิ่นจะมาเฮ็ดเอบทบันทึกหยังต่างให้ให้เจ้าของร้านเซ็นรับรองว่าจะบ่นำเอาเอ่อประทัด
หรือว่าบั้งไฟที่มีเสียงแตกเสียงดังมาจำหน่าย
หันกลับมาฝั่งไทยอีกทีไปที่รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ที่หนองคายชาวบ้านฝั่งฝั่งเราก็บอกเขาไม่เกี่ยวนะ
ฝั่งไทยเขาบอกมันเป็นความเชื่อมาเป็นร้อยปีแล้ว
นี่คือปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคออกมาฉลองออกพรรษา
ดังนั้นเชื่อกันแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนเกิด

ชาวบ้านบางคนบอกไอ้คนที่พูดส่วนใหญ่มันไม่ใช่อยู่ที่นี่ไง
เป็นคนนอกแล้วมันก็พิสูจน์อะไรกันมาหลายสิบปี

แต่ชาวบ้านก็เชื่อเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะแม่น้ำโขง
ที่เจอปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคในบ่อน้ำ
หนองน้ำเล็กใหญ่ในพื้นที่
วันออกพรรษาก็เจอปรากฏการณ์แบบนี้เช่นกันฟังเสียง
ค่ะ บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นจั่งใดจากอิหยัง เกิดขึ้นจากอันพญานาคน้ำโขงจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่พื้นที่ดีเฮาฮู้